หรือว่าเนยอาจจะฟังแล้วแบบว่า มันจะทำร้ายจิตใจอะไรเงี้ยครับ
ก็ขอบคุณที่ให้อภัยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ

รักษาภาคให้กำลังใจลิงค์ดื้อของเอมนะครับ

เอ่อ โอ้ผมก็ไม่ใช่ดาราซะด้วยสิ
ก็คือ สำหรับผมแล้วก็ไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ปิดครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วครับว่า
ว่าเอ็มกับเนยแบบคบดูใจกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คุยกันไปเรื่อยครับดูแลกันไปเรื่อยครับ
เอ่อจะใช้คำว่าแฟนได้ไหม
ก็ได้นะ พอได้รู้จักแล้วก็รู้สึกประทับใจมากยิ่งขึ้นครับ
เพราะว่า เนยเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองมากครับ
แล้วก็ตัวเอ็มเองเป็นคนที่เป็นคนชอบที่แบบให้มีอะไรแล้วเราพูดกันตรงมากกว่า
ลุยๆกินอะไรก็ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเลือกกินอะไรที่แบบหรูๆอะไรเงี้ยครับ
คือ คือเนยเป็นคนที่ที่ดีอะครับมีมีจิตใจที่ดีแล้ว ก็ เอ่อ น่ารัก ขอบคุณ มาก ขอบคุณมากค่ะ

แล้วตกลงได้ไหมเราน่ะ เราก็ยังชิวๆอยู่เราเรื่อยๆ
ค่ะเพลง เออแล้วก็ตัวหลอกนี่ไง เออ

อ๋อที่มาที่ไปของเพลงคืออย่าง นี้ มาก ที่ชื่นชมนะคะ